รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก

เอาละครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะครับเป็นหกสิบนาทีของความเชื่อ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

แล้วกันนะครับ
แต่ท้าเวชสุวรรณล่ะพี่
ท้า เวสสุวรรณจริงแล้วตามประวัติเนี่ยนะครับท่านเนี่ยเป็นยักษ์นะครับ คือ อะไร
เป็นอธิบดีแห่งยักษ์เลยนะฮะ

มีอนุภาพมากมายว่ากันว่าท่านเป็นเทพนะครับแห่งขุมทรัพย์ด้วย
พี่กำลังจะบอกว่าคนที่บูชาท้าเวสวรรณบางคนเขาบอกว่าจะกันทุกโศกโรคภัยกัน
เคาะกรรมกันสิ่งที่ไม่ดีกันคุณสัย ทุกวันนี้ความเข้าใจจะต้องเปลี่ยนไปสมัย
พลิกจากร้ายกลายเป็นดีพลิกโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต
ตามโบร่ำโบราณคนไทยสมัยโบราณเนี่ย
เขาจะนิยมนำผ้ายันที่เป็นรูปยักษ์พี่นึกออกไหมนะฮะ
เมื่อก่อนเพื่อป้องกันวิญญาณชั่วร้ายไม่ให้มา
รังความเด็กอันนั้นคือสิ่งที่เราเห็นกันมาตั้งแต่แต่เมื่อก่อน
แต่ถ้าสมมุติจะพูดถึงท้าเวสวรรณในยุคนี้พศนี้เหรอฮะ อืม

เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะฮะเราเชิญคนที่รู้เรื่องราวเรื่องนี้มาคุยกัน
และเขาก็นับถือท้าเวสสุวรรณเป็นอย่างมากด้วย

ท้าเวสวรรณทำไมปัจจุบันนี้
คนถึงไหว้เกี่ยวกับเรื่องราวของโชคลาภ
ถึงความร่ำรวยถึงความสำเร็จดีไหมฮะ

เราขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้นะฮะ
คุณหนุ่มอัธพรทีมากรฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญครับ สวัสดีครับ

กำกับเยอะขึ้นเนอะ จริงแล้วเห็นแบบนี้เนี่ยเขาไม่น่าเชื่อว่าจะเชื่อเกี่ยวกับเรื่องราว

แล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนี่จริงหรือเปล่าที่คุณบอก

เรื่องที่ซับซ้อนเรื่องที่ดูแล้วแบบว่าอย่าง

โดยที่ผมมีเวลาทำงานแค่วันเดียวแล้วฝนต้องไม่ตก
ขนาดไหนรายงานพยากรณ์อากาศบอกว่าสามวันนี้จันทร์อังคารพุธลงหนักแน่หรืออะไรอย่างเงี้ย
พี่หนุ่มให้ก่อนเข้ารายการเขาให้มาดำเลือกสององค์
เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าดำเลือกองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งก็จะต้องเป็นของคุณหนุ่มกัญชัย

ก็คือพี่หนุ่มให้ไปเนี่ย ไม่เป็นไร ปรากฏว่าองค์นี้แพงกว่าองค์นู้น พี่ฮะ
ผมเล่าประวัติองค์นี้ให้ฟังเล่นนะผมเอาไปแจกน้องที่กองถ่าย
ไม่ให้ใครเช่านะใครมาเช่าผมไม่เช่าให้ไปเช่าที่วัดเพราะส่วนที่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

ผมผูกตอนเช้าผมกราบเนี่ยผมขอขอขอเนี่ย

พี่หนุ่มเอาองค์นี้ไป แล้วองค์นี้ไม่มีบ้างเหรอยี่สิบ
ไม่ใช่คือผมไม่ได้บอกอย่างนั้นคือไม่ใช่มันมันเป็นเรื่องของโชคชะตา
เป็นเรื่องของโชคชะตาเรื่องของดูเขาทำบุญมาดีอีกแบบของเขา
ถูกเราจะรู้จักท้าเวสวรรณเป็นยักษ์เป็นคนคุมวิญญาณ

คุมวิญญาณเวลาที่เราตาย ไป นรก เวลาไปนรก ที่ เราเข้าใจกันนั่นแหละครับ
เราก็จะเจอท้าเวสุวรรณจริงแล้ว เราก็จะเชื่อว่าการไหว้ท้าเวสสุวรรณ
จะไหว้เฉพาะขอต่อดวงชะตาขอชีวิตขออะไรอย่างนู้นอย่างนี้ ครับ
จริงแล้วการไหว้ท้าเวสสุวรรณสำหรับพี่นะ ขอเรื่องอะไรดี ขอ

เรื่องของเรื่องคือเราทำรายการข่าวใส่ไข่กันอยู่

ก็เอาซองพี่มดมาร่วมสร้างท้าเวสวรรณกัน

เรื่องนี้วันที่ผมเอาพระไปให้น้องด้วย แล้วอ้าวอ้าวอ้าวเหรอเหรอเหรออะไรอย่างเงี้ย

ต้องเรียนถามพี่ตรงว่าเราย้อนกลับไปสักนิดนึง
พี่หนุ่มไปรู้จักท้าเวสวรรณได้ยังไงใครแนะนำให้พี่รู้จัก
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมเคยสร้างพระกับเพื่อนก่อนหน้านี้ผมสร้างมาละรุ่นหนึ่ง
แล้วก็คราวนี้เอ๊ะทำอะไรอีกดีอยากสร้างขึ้นมาอยู่อยากสร้างทาเวสุวรรณจังเลย
ทำไมไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่รู้เหมือนกันอยากสร้างทาเวสุ

ใช่ครับก็เลยลองโทรไปที่วัดพี่แดงขออนุญาตเคยชื่อพี่แดงบอกพี่แดงเออผมขออนุญาตหลวงปู่เนี่ย

พี่แนนตอบว่าตอนนี้กำลังขึ้นบล็อกอยู่ขึ้นพิมพ์อยู่

คือมันเป็นเรื่องแบบบังเอิญจริง

ครับก็เลยสร้างขึ้นมาแล้วก็เอามาผมผมเอามาแจกนะแต่ว่าถ้าใครอยากบูชาก็ไปที่วัด
อันนี้เป็นรุ่นหนึ่ง ถูกไหมครับ
มีทั้งหมดกี่พิมพ์กี่อะไรยังไงฮะ มีสองแบบ
นี่แหละครับแล้วก็องค์บูชาสูง
ทุกอย่างพี่กำลังคิดว่าอย่างที่พี่หนุ่มพูดเสมอว่า
ไม่มีเหตุบังเอิญ ทุกอย่างเขาจัดจัดจัดเตรียมไว้หมดแล้ว
ผมก็ไม่รู้นะมันรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือน
เหมือนมันไหลไปตามธรรมชาติของมันเมื่อถึงเวลาของมัน
เราเด็กเราก็ไม่รู้ใช่ไหมจนวันหนึ่งเราก็เออแล้วก็นู่นนั่นนี่จนก็
เออแล้วก็ไม่เคยคิดนะว่าเราจะมาสร้างเป็นกรรมการสร้างพระ
ส่วนใหญ่ไปไหว้ที่ไหนฮะไปไหว้ที่ไหนท้าวเวสสุวรรณคุณไปไหว้ที่ไหน
ก็ทั่วไปแล้วครับโจยวัดไหนผมก็กราบหมดนะครับ

แต่ว่าเวลาไปวัดนะเราก็ไหว้เอาไปไหว้พระประธานเสร็จก็ไปไหว้พระพิคเนต
ไปไหว้สารนู่นสารนี่อะไรก็ว่าไป
คือถึงขั้นต้องดันด้นไหมครับว่ามีท้าเวทอยู่ที่ไหนเราจะต้องไปที่นั่นอะไรอย่างนี้
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับพี่แต่ว่าโอกาสอาชีพอาชีพหนุ่มอย่างเรามันเดินทางเยอะ
มันดูไปดูโลเคชั่นไปกำกับไปออกกองที่นู่นที่นี่เจอวัดที่ไหนเราก็ เราก็พุ่งเข้าใส่
ต้องถามไหมครับว่าในที่วัดนี้มีทาเวทไหมจะได้ไปไหว้หน่อย
ไม่ฮะแค่ถามว่าแถวนี้มีวัดไหนน่าเข้าไปกราบพระบ้าง
แถวนี้คนเขาขึ้นที่วัดไหนกันเราขอไปกราบที่นั่นบ้าง
เพราะเราต้องไปทำงานในพื้นที่ของที่นั่นเราก็ต้องไปกราบพระที่นั่นก่อน
เอาอย่างนี้ บางคนคิดไม่ออกท้าเวสสุวรรณคืออะไร
บางทีบางคนเอาไปปนกันด้วยซ้ำกันท้าเวสสุวรรณกับพญายมราชองค์เดียวกันไหม
บางคนไปตีกันด้วยซ้ำว่าท้าเวสสุวรรณกับเทพเจ้าจีนองค์เดียวกันบ้างไหม
วันนี้เราขอตามติดพี่หนุ่มแล้วก็ดาราหลายๆคนเนี่ยนะฮะ
ไปดูกันซิว่า ท้าเวสสุวรรณจริงๆเป็นยังไงแล้วเขาขออะไรกันบ้างไปกันเลยครับ
เวสสุวรรณเป็นเทพแห่งอสูรเป็นพญายักษ์ที่มีอำนาจปกปักรักษาคุ้มครองให้ปลอดภัย
ก้มแป๊บเดียวพี่ว่าเสี้ยววิอะเงยหน้าขึ้นมาเนี่ย รถบรรทุกอะอยู่ข้างหน้านิดเดียวเลยอะพี่ก็แบบ เบรกทันอะ
มีเรื่องหนึ่งที่ผมแปลกใจมากจากข้อมูลที่เขาส่งมาให้
เขาบอกคุณเคยเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการทำแท้ง
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ สนับสนุนโดย X Motion ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์
ที่วัดจุลามณีจังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้
คือสถานที่ที่ประดิษฐานองค์ท้าเวสสุวรรณโน
จตุมหาราชิกาจอมยักษ์แห่งทิศอุดร
รือทิศเหนือ ซึ่งได้มีพิธีสมโภชบวงสรวงขึ้น
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
พระรูปองค์ท้าวเวสสุวรรณโนองค์นี้มีขนาด ห้าจุดห้าสี่ เมตร
ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางวัดจุลามณี
ความเชื่อที่มีสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน
ว่ากันว่าทาเวสวรรณเป็นเทพแห่งอสูร
เป็นพญายักษ์ที่มีอำนาจปกปักรักษาคุ้มครอง
ให้ปลอดภัยจากผีร้ายอีกทั้งยังเป็นเจ้าแห่งทรัพย์
เปรียบเสมือนผู้รักษาขุมทรัพย์ของแผ่นดิน
ผมมาที่วัดจุฬาปี สามสิบ เพื่อมากราบหลวงปู่เนื่อง
ตอนที่ท่านมรณภาพแล้วก็มาเจอท่านอาจารย์อิฐ
แล้วก็ท่านอาจารย์ดิก ก็รู้จักท่านมาเ
ก็ร่วมกันสร้างกันมาแล้วท่านก็ สร้างรูปหล่อ
เพื่อให้ให้ประชาชนบูชาผมก็มาบูชา
แล้วก็เกิดประสบการณ์ตอนที่ไปนครปฐม

ปุ๊บ เหมือนกับท่านยืนอยู่ข้างถนน

ท่านท่านให้เราเห็นปุ๊บเราก็สะดุ้งตื่นเลย ว่าโอ้ท่านมีจริง ตั้งแต่นั้นผมก็นับถือท่านมาตลอดเลย แล้วก็ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างที่ว่า ไม่ให้เราทำ คือสิ่งที่เราไม่ไม่ไม่ไม่ให้เราทำไม่ดี ดีเลยอะให้เราทำดีไว้ แล้วไปเข้าฝันผมหลาย ๆ อย่าง มานั้นท่านก็มาเตือนไปเข้า
ฝันว่าให้มาช่วยกันสร้างวัดสร้างวา ท่านไปเข้าฝันเลยนะท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ย เพราะว่าเป็นยุคของท่านอาจารย์อิฐแล้ว ที่ต้องช่วยบูรณะวัดจุฬามณีให้เจ
ดีครับคือเราไงคือเราไม่ไม่ทำผิดอะไรแล้วแต่ท่านจะคุ้มครองเราตลอดไป

เพราะท่านเคยบอกเออบางครั้งคือคนเราทำผิดเนี่ย

เพราะท่านถือกฎทางทางสวรรค์อยู่

จากมหากาพย์เรื่องรามเกียรติ์ท้าวกุเวร
หรือท้าวเวสสุวรรณได้บำเพ็ญตบะจนบรรลุญาณสมาบัติชั้นสูง
สามารถเสพธาตุทิพย์จากอากาศได้
โดยไม่ต้องเสพอาหารและน้ำเพื่อความอยู่รอด
กระทั่งพระพรหมและพระอินทร์ได้เสด็จลงมา
ประทานพรให้องค์เวสสุวรรณจึงขอให้ตนมีอำนาจ
ในการครอบงำคนทั้งโลกและเป็นผู้ครอบครองขุมทรัพย์แผ่นดินทั้งปวง
พอได้มาก็จะได้คุยกับคนที่เขาก็นับถือเหมือนกัน
เรื่องนี้มันก็จะพิสูจน์ไม่ได้ว่าใช่ไม่ใช่จริงไม่จริง

จะงมงายหรือเปล่านับถือแล้วเราหยุดทำอย่างอื่นเลยหรือเปล่า
ก็คือท่านจะ ดูแลหรือว่าปัดเป่าสิ่งที่จะมาทำร้าย
แต่นั่นแปลว่าเราจะต้องไม่ได้ไปทำร้ายใครนะ
หรือว่าไปปฏิบัติชั่วแล้วก็จะมาบูชาท่านเอาขึ้นคอเอาไว้ที่นู่นที่นี่
แล้วแปลว่าท่านจะช่วยอย่างนั้น
จากร้ายให้เป็นดีคือตัวพี่เองเนี่ยก็ ก็เรื่องเรื่องอุบัติเหตุนะฮะ
ครั้งหนึ่งเนี่ยคือคือที่ทางไปเมืองกาญเลยนะ

เราก็แบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเทปเปลี่ยนเทปเมื่อก่อนมีเทป

เงยหน้าขึ้นมาเนี่ย รถบรรทุกอยู่ข้างหน้าซึ่ง

แล้วมันคือเวลามันแป๊บเดียวนะตอนเรามองอาจจะไม่เห็น

นิดเดียวเลยอะพี่ก็แบบ เบรกทันอะ
แล้วก็เป็นอย่างนี้หลายครั้งมากค่ะ
แล้วก็จะมีแบบเหมือนกับยกมือไหว้ท่านเวลาจะขออะไร
คือท่านเนี่ยจะเป็นเจ้าของทรัพย์ สมบัติบนโลก
นั้นท่านจะเมตตาให้อะไรหรือเปล่า
พี่ก็ไม่อยากจะบอกเลยเวลาจะขอขอแบบโชคลาภ
คือถ้าพี่ก็จะบอกว่าถ้าลูกมี
เคยสร้างไว้เคยทำบุญไว้
ขอสิ่งนี้ถ้ามันจะได้เป็นของลูก
ขอเลยเพราะตอนนี้ลูกต้องการสิ่งนี้เพราะอะไรอะไรอย่างนี้

ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเราเคยได้ยินชื่อมาตั้งแต่สมัยยังเด็กๆอยู่แล้ว
เราก็จำภาพได้อย่างเดียวคืออ๋อเป็นรูปองค์ยักษ์เป็นอะไรอย่างนี้

จนวันหนึ่งพอเริ่มโตขึ้นก็มีพี่คนหนึ่งค่ะที่รู้จักกัน
เริ่มแนะนำบอกว่าอืมลองไปกราบปู่สิ
เหมือนว่าถ้าวันไหนรู้สึกว่าเราแบบไม่สบายใจ
หรือว่ารู้สึกแบบ วันนี้แบบคิดอะไรไม่ออกบางทีอะไรอย่างเงี้ย
แวะไปหาปู่เพราะว่าพี่เขานับถือปู่อยู่แล้ว
เราก็เลยไปก็บอกปู หนูอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็เล่า
เหมือนแบบเหมือนทุกครั้งเวลาไปมันจะเป็นการคุยอะค่ะ
พอหลังจากนั้นจริงเนี่ยพี่เขาแนะนำให้มาที่วัดจุลามณีวัดนี้
เพราะว่า ที่วัดจุลามณีเนี่ยมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่
เราก็เลยบอกโอเควันไหนเรามีเวลา

แต่ทุกครั้งมาเราก็จะมีความรู้สึกเหมือนว่ามาคุยกับปู่อะค่ะ
อย่างเราเรารู้สึกว่าเราเราไม่เคยลบหลู่
อะไรที่ทุกคนบอกว่าดี เออเราก็ลองทำ

แต่เวลาเราทำอย่างน้อยที่ได้กลับมากับตัวเองคือเราสบายใจ
เหมือนเวลามาคุยเราก็จะสบายใจ
บางทีอะไรเราเครียดเยอะวันหนึ่งก็เดี๋ยวมันทุกอย่างมันก็คงผ่านไป

เราว่าปู่ช่วย แหละอืมเราก็รับรู้ได้ว่าปู่ก็คงช่วยในสิ่งที่แบบ เออ

แต่ถามว่าแบบจะแก้ทุกอย่างที่มันต้องเจอได้ไหม
มันก็คงไม่ได้ในทันทีที่เราต้องทำอยู่แล้ว
ถ้าสมมุติว่าแบบเฮ้ย เรายังเป็นคนนิสัยไม่ดี Sí.
เรายังทำไม่ดีอยู่ถามว่าแล้วปู่จะช่วยเราเหรอ
อันนี้คือสิ่งที่พี่คนที่เรารู้จักเขาสอนนะ
ที่ติดตัวมีค่ะก็จะมีที่ติดตัวที่บูชาไว้
อย่างเวลาแบบที่วัดมีพิธีอย่างนี้ค่ะแต่ละแต่ละปีแต่ละเดือน
บางทีก็จะมีพิธีแล้วแต่แล้วเมย์ก็จะมา
พอมาเนี่ยแรกก็จะได้จากสิ่งที่เวลามามาทำพิธีที่วัดก่อน
หลังๆมาเนี่ยอีกองค์หนึ่งที่ได้มาคือรถเมย์ไปเล่นละครกับพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มอรรถพรค่ะ พี่หนุ่มเนี่ยก็นับถือปู่ท้าวเวสสุวรรณเหมือนกัน
ไม่ได้รู้กันก่อนนะว่าแบบนับถือเหมือนกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ดีวันหนึ่งพี่พี่หนุ่มก็เอาเอาปู่มาให้องค์นึงแล้วเราก็
พี่หนุ่มพี่หนุ่มทำปู่ด้วยสร้างปู่ด้วยเหรอ

แต่ว่าของพี่หนุ่มรู้สึกจะอยู่กาญจนบุรี

มันมีแบบเหตุการณ์มันมีปฏิหารอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเขาอะไรอย่างนี้
จริงถ้าถามรถเมย์เลยเนี่ยนะคะการนับถือไม่ว่าจะเทพพระ

หรือแม้กระทั่งว่าถ้าคุณนับถือปู่ทาเวสสุวรรณเหมือนกันเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรขาดเลยคือการประพฤติดีปฏิบัติดีค่ะ
อันเนี้ยปู่จะได้ช่วยเราให้แบบดียิ่งขึ้นไป
พอดีวันนี้มีทำพิธีบวงสรวงปู่
ก็เลยคุยคุยกับน้องๆคนอื่น
ก็เลยกะว่าเดี๋ยววันนี้จะจะรำถวายปู่ด้วย
ท้าวเวสสุวรรณจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยักษ์
เคร่งขึมแต่ดูใจดีมีตะบองเป็นอาวุธ
ท่านจะยืนสามขาและถือตะบองไว้ระหว่างขา
ในทุกเช้าวันขึ้นหรือวันแรมสิบห้าค่ำ

องค์ท้าเวสุวรรณจะนำดอกไม้ทูบเทียน
ผลไม้มงคลเก้าอย่างและรักษาศีลห้าสวดมนต์ยามค่ำคืน
รวมถึงทำบุญบริจาคทานเพื่อบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณโน
ให้เกิดสิริมงคลแก่ชีวิต
จริงเราเหมือนกับเราไหว้แล้วเรารู้สึกนับถือ
แล้วพอเวลาที่เรามีรู้สึกเครียดหรือว่ามีปัญหาอะไรอย่างนี้
พอเรานึกถึงเราเราจะเรียกง่ายว่าเรียกว่าปู่
พอเรานึกถึงปู่อย่างนี้เหมือนเรื่องเรื่องราวมันขี้คาย
โดยแบบโดยแบบไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยหรือว่าบางทีจะเกิดอุบัติเหตุอะไร
ก็จะมีเหมือนแบบมีอะไรบางอย่างที่บอกเรา
หรือว่ารู้สึกว่าเรามีอะไรแบบค้างคา
เหมือนบางอย่างก็บางทีก็นึกถึงปู่มันจะนึกขึ้นมาเองอะไรอย่างนี้

รู้สึกว่าเหมือนแบบมีปู่คอยอยู่ข้างเราตลอดอะไรอย่างเงี้ย

พอเราไปขอขอปู่บอกว่าปู่หนูไม่อยากให้เป็นอย่างนี้

มันก็เปลี่ยนเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างให้แบบว่ากลับมาเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราอยากให้เป็นอะไรเงี้ยค่ะ

ในสมัยก่อนหากใครเจอผีร้าย
หรือเดินทางไปไหนมาไหนบ่อยครั้ง
แล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัย
หลายๆครั้งที่นึกถึงท่าน
ในเวลาที่บางทีเรารู้สึกว่าเราเครียดหรือเราอะไรอย่างนี้
ก็เหมือนมีขอท่านบ้างว่าให้ท่านได้ช่วยคุ้มครอง
หรือว่าช่วยการงานบางอย่างเนี่ยให้มันผ่านพ้นไปด้วยดี
ก็มีหลาย ๆ ครั้งที่มันเป็นปาฏิหาริย์และเกิดขึ้นกับตัวเรา
เรารู้สึกว่าก็ยิ่งมากขึ้นเท่าไห
แล้วก็ยิ่งรู้สึกว่าเรายิ่งมีแรงศรัทธาในส่วนส่วนนี้มากขึ้นกับท่านมากค่ะ
เหตุผลที่มาสร้างปู่ท้าวเวสสุวรรณขนาดสูง ห้า เมตรครึ่งนี้
เป็นความตั้งใจของตัวเองและครอบครัว
เนื่องจากเมื่อสองปีที่แล้วคุณพ่อเสีย
แล้วเรารู้สึกว่า ก่อนที่ท่านจะเสียเนี่ย
เราก็ได้ ได้ไหว้ได้ กราบวิงวอน
ได้อยู่กับแบบเหมือนมีความศรัทธากับปู่ท้าเวสสุวรรณมา

เนื่องจากท่านมีประวัติที่ท่านคุ้มครอง

ก็รู้สึกว่าพอพ่อเราไปเราก็เหมือนมีความเป็นห่วงท่าน

ก็เลยเหมือนตั้งจิตว่ายังไงเราคงจะสร้าง
องค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนี่แหละ แล้วก็อยากจะให้ช่วยคุ้มครองคุณพ่อคุณแม่ที่เสียไปท่าน
กับบรรพบุรุษเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละครับกลับมากับพี่หนุ่มนั่นก็คือได้ไปเห็นได้ไปร่วมบูชากันดารามากมายกันจริงๆ ครับ
มันก็เป็นความศรัทธาอีกหนึ่งความศรัทธานะพี่หนุ่มเนาะ
เป็นความเชื่อของใครของมันนะนะแต่ผมว่าเราทำแล้วเรามีความสุข
เราไม่ไปเบียดเบียนใครเราในสุดใจจิตใจเราดี

เด็ก เรารู้เลยหนุ่มกัญชัยกับหนุ่มอัตภพรนี่ก็ตัว ตัวไม่ธรรมดา

คุณนี่ก็แบบว่าสายปาร์ตี้สายเกเลพอสมควรเลย
แต่วิธีของแม่พี่เวลาพี่ดื้อพี่เกเล
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะน้ำมนต์หรือเป็นเพราะผมเห็นแม่ผมเสียใจ

ผมก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองเรา
แต่ว่าในที่สุดแล้วนะอย่างว่าทำให้พ่อแม่เสียใจมันก็มีฉุกคิดได้อะไรอย่างนี้
จริงคุณหนุ่มนอกเหนือจากเกเรแล้วเห็นบอกมีเรื่องวีรกรรมเฉียดตายด้วย
แต่คุณเนี่ยรอดตายได้เพราะว่าคุณเคยไปไหว้เสด็จพ่อรอห้า
ใช่ครับ อันนี้จริง

คือตอนนั้นหัดขับรถในหมู่บ้านเป็นรถโฟล์คคันเก่าของพ่อสีน้ำเงินไอ้แฮชแบ็กไทย

คือเหมือนรถอาการมันเหมือนรถจะพลิกอะ

จะเป็นอะไรไม่รู้แต่รถคว่ำแน่ ทรงมันรถคว่ำแน่ แล้วมึงเห็นจริงอยู่ล็อกเป็นล็อกเก็ตอยู่ข้างหน้า

จากข้อมูลที่เขาส่งมาให้เนี่ยเขาบอก
คุณเคยเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการทำแท้ง
ผมไปโรงแรมโรงแรมโรงแรมนึงนะตอนแรกที่ผมเข้าไปเนี่ยเหมือนรีสอร์ทเลยสวยๆอันนึง
แต่พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ๊ะทำไมโรงแรมนี้มันมีท่อออกซิเจนกับที่ใส่น้ำเกลืออยู่ที่หัวเตียงวะ
โรงแรมแล้วอย่างกับโรงพยาบาลมีผีเหรอเนี่ย

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเต
มีเรื่องหนึ่งที่ผมแปลกใจมากจากข้อมูลที่เขาส่งมาให้
เขาบอก คุณเคยเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการทำแท้ง

คือเพื่อนผมอะมันก็มีปัญหาไอ้ผู้หญิงมันก็บอกว่าเอาไงดีวะ
มันไม่คุยกันมันมีปัญหาไปแล้วเราทำอะไรทำอะไรได้วะหรืออะไรยังไงวะ
บอกว่าเนี่ยมีเพื่อนอีกคนบอกว่านี่นี่ช่วยพาเราไปหน่อยดิ ไม่ต้องหรอก
พาเขาไปด้วย ใช่ แต่ว่าผมไม่ได้มีวิญญาณเด็กมาเกาะตามหลัง

เหมือนเหมือน เหมือนในหนังหรือว่าหรือคนที่เป็นโทษนะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เหมือนในหนัง
แต่ว่าไอ้ความไม่ดีงามในครั้งนั้นเนี่ย

มันก็เลยแบบมัน มันเป็นบาปเหมือนติดความผิดบาปซัมติงในใจที่มันที่มัน มันบอกไม่ถูกเหมือนกันอะ
แต่ว่าผมก็ทำบุญทำบุญอะไรไปแล้วนะจนจนจนจนอันนี้เป็นความรู้สึกบาปในใจ
แต่ว่าจนกระทั่งผมเจอพ่อภรรยาผมนะครับเขาสื่อสารบางอย่างอะไรได้
ทักขึ้นมาว่ามีอะไรเคยทำอะไรแบบนี้อยู่หรือเปล่า
เพราะว่าเหมือนเขาไม่พอใจแล้วเขายังโกรธอยู่
ที่มันไปที่ทุกวันนี้การงานมันไปได้ไม่สุดเนี่ย
แทนที่มันจะไปได้ดีกว่านี้เนี่ยติดตรงนี้อยู่หรือเปล่า

แต่เหตุการณ์นี้เกิดสมัยที่เราเป็นวัยรุ่น ใช่
ทำไมมันทำไมทำไมมันถึงไม่ไม่จบไม่สิ้น
แต่ว่าเขาไม่ได้มาทำให้ชีวิตให้เราแย่พัง
คนที่เป็นเป็นเป็นคู่นั้นน่ะอันนั้นก็หนักอยู่เท่าที่ผมได้ยินเรื่องราวมาเหมือนกันนะ แสดงว่าคุณพ่อตาคุณเนี่ยเป็นคนมีเซนส์ถูกไหมฮะแล้วก็เป็น คนที่มีสัมผัสได้ถึงได้รู้เรื่องแบบนี้อย่างที่คุณบอก อืม เขามีทายอะไรคุณอย่างอื่นอีกไหม ครับก็มีสัมผัสญาณ เขาเรียกสัมผัสญาณนะที่พ่อบอกนะ ก็คือ ก็เวลามีปัญหาหรือว่าช่วงนี้ติดขัดหรือเรื่องอะไรก็ถามเขาเขาก็จะบอกวิธีแก้ไปทำบุญให้มัน

วิธีที่พ่อบอกคือบอกว่าถ้าอย่างนั้นไปทำบุญเกี่ยวกับ ล้างห้องน้ำ
นะช่วงนี้จะดีถ้างั้นไปทำบุญเกี่ยวกับการอิฐหินอิฐหินปูนทรายเครื่องเครื่องมือเครื่องสร้างก่อสร้างดี ช่วงนี้ไปทำเกี่ยวกับแสงสว่างนะแล้วชีวิตเป็นงี้งี้ แสดงว่าพี่กำลังจะบอกในแต่ละช่วงของชีวิตของคนเรา
บางทีเจ้ากรรมนายเวรเราก็ต้องการบุญที่ต่างกัน
ถูกต้องครับมารุ่นใหญ่ ใช่ไหม
เจ๊รุ่นใหญ่ จริงจริงอะจริงจริง อะจริง ๆ เคยได้ยินก็มันก็แบบว่า คนเราปีนี้ปี
ชงหรือเปล่า ปีนี้ดวงเราดีหรือเปล่า ครับ
เวลาแต่ละช่วงชีวิตเราอะมันจะมีช่วงขึ้นช่วงลงแล้วแต่ว่าช่วงนั้นน่ะเจ้ากรรมนายเวรของเราอะเขาจะเอาอะไรเราก็ต้องหาให้เขา จริง อืมในแบบนั้นๆบางทีอาจจะต้องเผากระดาษไปแทนบ้างอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวก็ เกี่ยวครับ ผมก็ทำครับ ผมก็ทำครับ เห็นไหม ผมเคยแบบว่าจุดเผากระดาษให้พ่อพ่อผมว่า แล้วก็ ตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะข้าวเครื่องหน้าบ้าอืมอืมอืมอืมอืมเอาเผากระดาษ ก็เกี่ยว แสดงว่าเผากระดาษแบบจีนพี่ก็เชื่อว่าเกี่ยว ดูดูคุณเป็นคนไม่น่าจะมาทางนี้ ได้นะ อ่า อ่าอ่าอาพูนนะฮะนแล้วให้พ่อมากินอะไรอย่างเงี้ย

แสดงว่าพี่ก็เชื่อทุกศาสตร์ที่มันเกิดขึ้น
ตั้งแต่พี่ทำตั้งแต่การถวายสังกาธานเด็กตั้งแต่พี่แก้มอย่างนี้

ก็ยังไม่ได้ติดขัดอะไรนักหนานะ
ถามว่าชีวิตในการดำเนินชีวิตทุกคนมันก็มีปัญหาในบางจังหวะของการทำงานอะไร
ราบรื่นบ้างสะดุดบ้างแต่ในที่สุดก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
แสดงว่าเมื่อก่อนพี่ไม่เชื่อเรื่องปฏิหาร

ไม่เชื่อเรื่องการแก้เคล็ดแก้ดวง
ไม่ไม่เชื่อหรอกครับคือมันไม่ใช่ไม่เชื่อขนาดนั้น
คือยังไงแล้วคนไทยสวดมนต์ไหว้พระเป็นเรื่องปกติ
แต่การจะมาขอพรขอเทพขออะไรอย่างนี้ไม่เคยทำ
เต็มที่เราก็เข้าวัดสวดมนต์ไหว้พระ
แล้วอะไรเป็นคนที่อะไรเป็นสิ่งที่แบบดึงดูดใจให้คุณมามาทางสายนี้

ความสบายใจพี่หนุ่ม ผมก็บอกไม่ถูก คือ

ที่เชื่อแล้วทำแล้วสบายใจ

แล้วนอกเหนือจากนี้อย่าง
พ่อตาทักอะไรอีกบ้างฮะเห็นบอกว่าห้าม

พ่อเขาบอกว่าช่วงนี้ระวังนะจะอารมณ์ร้อนมาก
ไม่งั้นไม่งั้นงานที่ทำอยู่พังทั้งหมดเลยนะ ที่จัดที่ทำอยู่
ทั้งหมดเนี่ยเละแน่เพราะว่าเราจะขึ้นมากในช่วงเวลานี้นี้นี้
แล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือว่าผมรู้สึกว่าเวลาอะไรเล็กๆน้อยๆมากระทบอารมณ์หรือกระทบแม้กระทั่งกับข้าวไม่อร่อย มันรอปี๊ตลอด เวลา มันเหมือน มีอะไรสักอย่างที่มาพร้อมเอ้ยทำเร็วดิ เร็วดิ เร็วด่าเลยด่าเลยด่าเลยด่าเลยตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราเองเราก็เออเออใจเย็นใจเย็นเออใจเย็นไม่เป็นไรอย่าไปโกรธทำไมโกรธมันพีคเลย อืม อืมอืมอืม อืมอืมทำไมวะเฮ้ยไม่โกรธไม่โกรธเออช่างมันช่างมันช่างมันไหนไหนไม่ได้ไม่ได้
อีกแล้วเหรอไม่รู้เอาเอาทำไงมึงกูทำกูจะถ่ายหนังไงเนี่ยฮะเอาเอาใจเย็นๆเอาหาใหม่หาใหม่ ใช่ แล้วมันก็ผ่านไป ต้องพยายามเตือนสติตัวเองตลอดเวลา
จะต้องกดอารมณ์ตัวเองให้มากที่สุด

แล้วมันก็ผ่าน ดีกว่ากองแตก สบายใจขึ้น

คุณพ่อของภรรยาทักมาอีก
บอกอย่าใส่เสื้อผ้าขาดเด็ดขาด

เราก็โตแล้วมันเป็นคำเตือนมากกว่าแต่งตัวให้เรียบร้อย

ก็ใส่ครับแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ใส่ไปในที่ที่แบบว่าเราจะต้องไปทำเกี่ยวพันกับงานไง
แต่สิ่งหนึ่งตัวคุณเองสมัยก่อนคุณจะไม่ชอบสีเขียวเลย
แต่พอหลังจากที่คุณมาเชื่อเรื่องดวงเนี่ย
คุณชีวิตต้องมีแต่สีเขียวทั้งนั้นเลย
แต่ก่อนชอบสีฟ้า แล้วพอพ่อทัก

แล้วเป็นสีเขียวมาใช้ เออก็ดูก็ดูโอเคนะก็ดูแบบ
จุดเปลี่ยนของผมคือตอนที่ผมทำละครเรื่องข้าบดิน
คือตอนนั้นผมเข้าป่าเยอะมากแล้วก็แบบว่า
อดเลยสวยอันหนึ่งแต่พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเฮ้ยทำไมโรงแรมนี้แบบว่า
ฟังก์ชันกับแบบว่ารอบๆเอ๊ะ ตึกมันออกแบบสถาปัตย์แปลกๆเพราะว่าทาง
ดงทางเดินดูแปลกๆดูเป็นรีสอร์ทอะโอเค ที่นี่คงเป็นแบบนึงเป็นสไตล์นึงอ่าสไตล์นึงอาจจะเก่าหน่อยเก่าหน่อยพอเปิดประตูเข้าไปเอ๊ะทำไมโรงแรมนี้มันมีท่อออกซิเจนกับที่ใส่น้ำเกลืออยู่ที่หัวเตียงวะ อ๋อโรงพยาบาลเก่านี่ว่า ก็เอานอนพักเอาวะเดี๋ยวเออทุกคนก็ตอนนั้นผมเข้าไปถึงก่อน เฮ้ย ว้าย
ผมเห็นก่อนเอาละมีที่เสียป้ายหน้าห้อง

เออ ผมนั่งด้วยนะครับ
มีใครอยู่ในห้องทุกคนออกจากห้องหมดเลยอะ

เตียงในห้องจะมีสองเตียงเตียงซ้ายเตียงขวา
เปิดประตูมาปุ๊บ ผมนอนเตียงนี้เลยดีกว่า

ผมนอนคนเดียว อ่า ไม่มีไม่มี buddy buddy
ผมไปไหนก็ไม่รู้จักมันแล้วก็มีอีกเตียงที่ว่างอยู่ แต่ว่าคืนนั้นน่ะ ไม่ใช่ผมคนเดียวนะของผมนี่คือ รู้สึกว่าเหมือนมีใครนอนอยู่ข้างๆทั้งคืน ผมไม่กล้าหันขวาทั้งคืนพี่ผมไม่ใช่คนกลัวผีนะ ข้างๆเตียง ข้างๆ สอง เตียงเตียง ติดกันตอนเช้า แล้วก็พี่ที่ตันชื่อน้าแสงแกเขานอนอีกเตียงหรือว่านอนตรงเตียงเดียวกับคุณ เตียง นอนเตียงข้างๆใช่ไหมเขามีสอง เตียงเป็นแกเป็นพวกเล่นของ แกบอกเมื่อคืนน่ะ แครกแครกแครกแครกบนหัวเขาทั้งคืนเลย เพราะผมเป็นพวกเหมือนเป็นพวกเสือ อืม
มีเสือสมิงมาลองของในกองถ่าย
คนที่สวดชุดใหญ่เวลาอยู่ในป่าก็ชอบมีคนมาลองของ
ป่าเลยพี่เออผมก็เพิ่งรู้

เจอยังไงกันบ้างพี่ ก็ผมเจอเรื่องนี้ใช่ไหมน้าแสงเจอเรื่องนี้
ส่วนไหนก็จะแบบออกมากลางคืนแล้วเจอเหมือนแบบว่ามีผีเดินวุบวับวุบวับอะไรอย่างเงี้ย มีผีเดินวุบวับวุบวับพี่เล่าเหมือนแบบว่าเจอหิ่งห้อย
อันนี้คือทำให้คุณกลับมาเชื่อเรื่องราวที่เร้นลับแล้วก็ศัยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ ครับ
หลังจากคืนนั้นนะครับพอเข้าป่าเยอะๆอะไรเยอะๆเสร็จปั๊บเอ้ย เออสงสัยต้องต้องบูชาเลยจริงจังแล้วเพราะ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

จำไม่ได้นะเขาเขาดูแล้วโอเคเรียบร้อยดีสำเร็จสวยงามอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นวิธีเขาบอกอะเอาให้
เขาเรียกนะเขาเรียกเชือกสารประกรรม

ก็ติดตัวไว้แล้วก็แล้วก็ราบรื่นดี
มีตอนแรกที่ไปดูที่บล็อกช็อตแล้วยังไม่มีของพวกนี้
เคยโดนช้างวิ่งไล่กระทืบ
ไปดูไปไปดูโลฮะจะไปบล็อกช็อต

โคตรน่ารักเลยน่าเล่นว่ะ

วิ่งมานู่นปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มปั๊ม

ทั้งวิ่งไล่กระทืบ คือจะไปเล่นจะไปเล่นกับลูกเขา
ใช่มันนึกว่าจะมาแกะทำอะไรลูกมัน
แสดงว่าพี่ก็เจอเรื่องแปลกเยอะ

ตั้งแต่มาทำละครแสดงว่าคนทำละคร

อยากจะเห็นสิ่งที่พี่พกติดตัวบ้างดีกว่า

ผมก็เสียบกระเป๋า แล้วก็ยืดเสาไป ทำไม

คือถ้าคุณไปค้าขายคุณไปตลาด

ถ้าสมมุติกองถ่ายฝนตกทีเงินมันคือหายไปหมด

แล้วคือทำไมถึงต้องต้องชักอย่างนี้ด้วยเหรอ?
ไม่ที่ที่ผมสไลด์คือหนุ่มใช้เป้ไง

ว่า

หายเลยเปิด ฟ้าเปิด แล้วก็ถ่ายได้

พี่ก็เลยเชื่อว่า ผมก็เลยเชื่อไง

เออมันมีจริงไหมแล้วทำไมมันมีอยู่แล้ว

พี่ก็เลยเชื่อว่านี่แหละที่จะทำให้เรางาน

ธงอันนี้ก็คือเป็นผ้ายันแน่นอนว่าถ้าสมมุติเราติดตามกัน
สร้างเล่นละครเล่นหนังมาเยอะมากอยู่กับวงการบันเทิง
ณวันที่พ่อพี่จากไปคำถามที่จะต้องถามลูกทุกครั้งเมื่อสูญเสียใครไป

เคยเข้าฝันครับเคยมาในฝันมาเจอในฝัน
บางเหตุการณ์ส่วนใหญ่จะเจอพ่อเวลาผมไปต่างประเทศ

ครับผมก็ต้องไปทำสีหนังแก้หนังแก้สีหนังที่ญี่ปุ่นบ่อย

เพราะพ่อเคยไปเรียนภาพยนตร์ที่ญี่ปุ่นมา

เมืองที่พ่อไปเรียนหนังสือ อ๋อเมืองที่คุณพ่อคุณเคยไปเรียน
พ่อตอนนั้นพงพานุส่งพ่อไปเกียวโต
ตอนปียุคนู้น พระองค์ชายใหญ่พระเจ้าพนุพันธ์ยุคน
แล้วหนุ่มตอนนั้นไปทำรายการแล้วไปนอนที่เกียวโต

แต่เมืองเดียวกันนั่นแหละหนุ่มฝันถึงพ่อหนหนึ่ง

พ่อก็มาหามาคุยเป็นยังไงบ้างเหมือน
เหมือนปกติแต่เรารู้แล้วรู้อยู่แล้วนะว่าพ่อเสียไปแล้ว
ก็เหมือนแบบว่าเออพ่อเป็นไงคุยกันบ้าง
ก็คุยไปเรื่อยเปื่อยผมจำเรื่องราวที่คุยไม่ได้
พอคุยเสร็จแล้วก็เออโชคดีลูกแล้วพ่อก็เดินไป

คือมันก็เหมือนเป็นเรื่องที่น่าแปลกว่า
ทำไมถึงต้องไปเมืองที่พ่อเคยอยู่ที่นั่นถูกไหม
ผมก็ไม่รู้ เห็นบอกตอนไหว้เจ้านี่คุณพ่อมาหาด้วย
ใครเล่าให้ฟังอะ นี่ไง โอ้เมียผมวิธีเด็ดจริง ยังไง

อันนี้มันลึกมากจนผมไม่รู้จะเล่าได้ควรจะเล่าคืออย่างนี้เอางี้
ซี่ไม้นี่ว่า คือเขารู้ได้ยังไง ใช่แปลว่าเขามาใช่ไหมเราก็ไม่รู้ แสดงว่าไอ้ที่เราไหว้เจ้าเขาถึงบอกว่าต้องเอาของดีๆไหว้นะ

ถ้าเราคิดจะไหว้บรรพบุรุษ เหมือนที่เรากินเนี่ย เหมือนที่เรากินนี่แหละ อืม

ผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล อ่านะ
เราถึงสังเกตว่าทำไมพวกเจ้าสัวอะไรที่เวลาเขาไหว้ศาสตร์จีนที โอ้ต้องเต็มเหนียว
เขาสั่งพัฒนาคารเขาสั่งอะไรอย่างนี้
ปิดวัดเลยฮะ จริง

คุณเองเนี่ยเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่าเอ่อ
เป็นกรรมการสร้างพระเวท
แต่เห็นบอกสร้างพระก็สร้างเหมือนกัน

เคยสร้างพระใหญ่เท่ากับตัวคุณด้วย

พ่อนี่แหละครับคุณพ่อตาผมนี่แหละครับ ช่วงนี้มารจะเยอะ ช่วงนี้ระวังคนด่าเยอะคนนู่นคน ทำไมฮะ

พี่หนุ่มเอ่อ

เออลองลองลองลองลองพิจารณาเขาดูอีกทีแล้วกัน

มันเชยไปเปล่า อ่าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย คล้ายๆอย่างเงี้ย เออเออ เออเออแทง แทง แทง แทง แทง แทงอืมอืมอ๋ออ๋อนี่ใส่เหมือน กัญชัย น้องแห วงน้องแหวงเขา เรียกว่าแหวง เออเออคล้ายๆ อย่างนี้ คล้ายๆอย่างนี้

เอาให้ใหญ่บังตัวเราให้ได้แต่ไม่ต้องยืนนะเอานั่งก็พอ
เป็นพระนั่งแล้วก็ให้บังตัวเรา
องค์ใหญ่นะ ถ้าเราสองคนสร้างแล้วก็ตกคงหมดหลายแสนเนาะ ก็ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี

ไปสร้างที่ไหนฮะไปสร้างที่ไหน

แถวคลองสี่ ครับ อ๋ อต้องมีสลักช่วงสลักชื่อมีอะไรอย่างงี้ไหม อ่า ครับครับ

ไม่อยากจะเชื่อว่าจะออกจากปากพี่หนุ่มอัธพร
ซึ่งเรา ติดกับเขาในหำหาม

พี่ของขัง ศัยศาสตร์ พุทธคุณ
ทุกสิ่งทุกอย่างการไหว้บรรพบุรุษการไหว้เทพการไหว้
สำหรับตัวพี่ณพศนี้วินาทีนี้
พี่คิดว่ามีจริงไหม

แต่สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว
ดนจิตดนใจให้เรากระทำดี
ในการที่เราเข้าไปเข้าไปเชื่อเข้าไปศรัทธากับสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ผมรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้พาให้เราไปในทางที่ดีงาม

ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราคิดปุ๊บเนี่ยมันจะท้อนให้เห็นว่า
เออจิตใจมันดีงามคิดดีจิตใจดีชีวิตมันก็ดี
บางคนอาจจะเหมาะกับได้ยินเขาว่าการแก้กรรมครับ
แต่อย่างพี่เนี่ย แก้ตามวาระและโอกาสนั้นหรือแก้ตามที่พ่อตาบอก
พี่คิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันช่วยนะวินาทีนั้นผ่านพ้นไปได้ยังไง

เราไม่ขอขออนุญาตไม่ใช้คำว่าแก้กรรม
เราว่ามันเป็นการทำบุญเพื่อให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นมากกว่า

ว่าร่างกายเราต้องการอะไรเหมือนเราต้องการวิตามินอะไร
เราไม่ได้เอาของไปทำบุญเพื่อทำให้สิ่งที่คือเราเคยทำไม่ดีมามันหายไป
มันเป็นไปไม่ได้สิ่งที่ไม่ดีก็คือสิ่งที่ไม่ดีที่เราเคยทำมา
แต่ตอนนี้เรามาทำสิ่งที่ดีเพื่อใช้ชีวิตต่อไปเราดีขึ้น

เอาละฮะ วันนี้ ได้ฟังจากพี่หนุ่มอรรถพรผู้กำกับที่วันนี้หลายๆคนเนาะอยากร่วม งานด้วย โอ้โหสุดยอด เออ

นี่คุณติ๊กกับคุณชาคริสเล่นด้วยกัน
ติ๊กกับชาคริสเขาไม่ได้ทำงานด้วยกันมายี่สิบปีแล้ว

วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มอัธพรมากๆที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์
แล้วก็มาให้แง่คิดหลายอย่างกับเรา
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อเลยก็ได้

ขอบคุณครับผมขอบคุณครับพี่หนุ่มขอบคุณครับ
เอาละครับเรียกว่าเต็มอิ่มกับทุกเรื่องจริงๆนะครับของคุณหนุ่มอรรถพรนะฮะ
ซึ่งจริงผู้ชายสายอย่างเขาไม่น่าจะเป็นสายมูได้นะ

แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเขาไม่ไปทำละคร
ไปเจอสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้ที่วิทยาศาสตร์
ธรรมชาติไม่รู้ธรรมชาติเหล่านั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง

เขาบอกว่ามันถึงช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งเดี๋ยวพวกนี้มันจะเข้ามาเอง

แต่สิ่งหนึ่งที่เชื่อเขาจริงว่าเออบางทีการทำบุญ
มันอยู่ที่เวลานั้นบุญเราต้องการอะไรจริงนะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เชื่อแต่แก้กรรมเราแก้กันไม่ได้อยู่แล้ว
รรมคือการกระทำเออวันนี้เราก็ได้สติกันพอสมควร

กรรมคือการกระทำ
กระทำดีกระทำชั่ว มันอยู่ที่ตัวปิดปิดปิด

เวลาหมดแล้วครับกลับมาพบกับเราสามคน

มูตัวพ่อมูตัวแม่มูขั้นเทพ
มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ต้องมูไนท์สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ